แต่ว่าก่อนที่จะไปดูข่าวนี้นะคะเราไปดูความเคลื่อนไหว
ตอนนี้มีรายงานเข้ามาแล้วนะคะที่โรงพยาบาล ที่สถาบันนิติเวช
โรงพยาบาลตำรวจค่ะนี่แหละค่ะการเคลื่อนย้ายศพของคุณแตงโม
เพื่อที่จะไป ชนะสูตรในรอบที่สองนะคะเราไปติดตามรายละเอียด
กับคุณภูริพัฒน์บุญนินค่ะเชิญค่ะ
เชิญครับ ครับคุณวราพรคุณนัทพงศ์ครับ
ภาพที่เห็นอยู่สดณขณะนี้นะครับคือรถของสุริยาหีบศพ
ที่กำลังที่จะเคลื่อนเข้าไปรับศพของคุณแตงโมที่ภายในห้องเก็บศพของ
แผนกนิติเวชของโรงพยาบาลตำรวจนะครับโดยทางเจ้าหน้าที่นั้น
ให้รถของรถตู้เนี่ยเข้าไปด้านในไม่มีการเคลื่อนย้ายร่างของคุณแตงโม
ออกมาด้านนอกเหมือนปกติทั่วไปนะครับโดยทางเจ้าหน้าที่นั้น
ใช้กำลังตำรวจสันติบาลและก็ตำรวจจากหน่วยอื่นนั้น
มาดูแลความปลอดภัยที่บริเวณจุดนี้จำนวนมากทีเดียว
รถของคุณแตงโมที่จะเคลื่อนย้ายศพในวันนี้เป็นรถตู้สีขาวของสุริยาหีบศพนะครับ
ป้ายทะเบียนนั้นเป็นป้ายทะเบียนแดงกไก่สี่ห้าหกสี่กรุงเทพมหานคร
ซึ่งก่อนหน้านี้คุณผู้ชมครับมีทนายความของแม่คุณแตงโม
แล้วก็แม่คุณแตงโมนั้นเดินทางมาติดต่อเพื่อที่จะขอเคลื่อนย้ายศพที่
นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจด้วย ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับคุณแม่ของคุณแตงโม
แล้วก็ทนายความนะครับว่ายังสงสัยยังติดใจจุดไหนอยู่
หรือไม่เกี่ยวกับร่างของคุณแตงโมโดยท่านบอกเขาว่าสิบจุดที่คุณแม่สงสัย
รวมอีกหนึ่งจุดของทนายนั้นเป็นสิบเอ็ดจุดมีที่คุณแม่สงสัยนะครับ
มีสิบจุดคือหนึ่งหน้าผากสองตาสามโหนกแก้มสี่ฟันห้ารอยรัดที่คอ
รอยแดงที่หน้าอกเจ็ดรอยช้ำที่หลังแปดแผลที่ขาเก้ารอยแผลข้อคับด้านหลังขวา
แล้วก็สิบนั้นโครนในปอดส่วนอีกสิบเอ็ดนั้นเป็นของทนายที่สงสัย
ก็คือคราบเลือดที่อยู่บริเวณร่างกายของคุณแตงโม
คุณผู้ชมครับณขณะนี้ทางตำรวจสันติบาลจำนวนหลายนาย
มาดูแลความปลอดภัยอยู่บริเวณจุดนี้เพื่อที่จะไม่ให้เกิดความวุ่นวาย
และอย่างที่บอกไปมีการเคลื่อน รถที่จะนำส่งคุณแตงโมนั้นเข้าไปด้านใน
ที่เป็นบริเวณที่เก็บศพโดยที่จะไม่อนุญาตให้ใครเข้าไปด้านใน
ก่อนหน้านี้ทางทนายความและแม่ของคุณแตงโมนั้นได้นำเอกสาร
ซึ่งเป็นเอกสารที่ออกจากสพนนทบุรีในการที่จะส่งศพไปชนะสูตรรอบสอง
ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลตำรวจ
ซึ่งณขณะนี้คุณผู้ชมครับต้องบอกว่ามีการเคลื่อนย้ายศพ
ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วจะมีการเคลื่อนออกไปทันที
โดยทางเจ้าหน้าที่ของสุริยาหีบศพมาทั้งหมดสามคนคุณผู้ชมครับ
สามคนนี้บอกกับผมครับว่าจะใช้เวลาในการที่จะ
เคลื่อนย้ายไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
โดยใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงขึ้นทางด่วนไปโดยทันที
ด้านในจะเห็นแม่ของคุณแตงโมที่โทรศัพท์อยู่ด้านในนะครับ
รวมไปถึงมีทนายความที่นั่งคู่อยู่กับแม่ด้วย
โดยศพของคุณแตงโมนั้นมีเจ้าหน้าที่อีกหนึ่งคนที่
อยู่ด้านในที่คอยควบคุมดูแลอยู่ตรงนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ของสุริยาหีบศพ
ซึ่งณตอนนี้มีการออกไปจากที่โรงพยาบาลตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โดยในวันพรุ่งนี้คุณผู้ชมครับแม่ของคุณแตงโมบอกกับผมนะครับว่า
จะมีการหารือพูดคุยกับแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนัน
ในการที่จะทำการชนสูตรรอบสองเพิ่มเติม
ในจุดที่แม่สงสัยทั้งหมดสิบจุดและอีกหนึ่งจุดของทนายที่ทนายสงสัยนั่นเอง
และขณะนี้คุณผู้ชมครับอีกประมาณไม่ถึงชั่วโมง
ร่างของคุณแตงโมนั้นจะเดินทางถึงสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม
โดยทีมข่าวนั้นยังคงเกาะติดภารกิจนี้อยู่อย่างต่อเนื่อง
ทั้งหมดนั้นคือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่

รายงานสดจากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจครับ

นั่นเป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะ
สำหรับการเตรียมการที่จะชนะสูตรรอบ
ซึ่งพรุ่งนี้ก็คงจะมีความเคลื่อนไหวอีกด้านหนึ่ง